คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โห
ถ้าจะกินน้ำพริกปลาทูอีกหน่อยอาจจะได้กินแค่น้ำพริก
แล้วก็เอาผักต้มไปจิ้มพอปลาทูไม่มี
ดิฉันว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ปลาทูอย่างเดียวไง
มันทุกอย่างเลยมันแพงไปหมดเลยจริง

กระเทียมต้นหอมผักชีขึ้นช่ายอะไรแพงขึ้นหมดเลย

นี่ปลาทูคุณไม่น่าเชื่อ
ปลาทูของคู่ครัวของคู่โต๊ะอาหาร

หยิบปลาทูกินด้วยมือนะต้องใช้มือนะ ใช่
ทอดปลาทูร้อนใช้มือหรือปลาทูนึ่งเนี่ยนะฮะ
ใช้มือหยิบจิ้มน้ำพริกมีผักสดหรือว่าผักต้มแล้วแต่คนชอบ
ปรากฏว่าตอนนี้อาจจะเหลือเป็นแค่ตำนาน

ราคาปลาทูทีมข่าวของเราลงสำรวจราคาปลาทู
ที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ปลาทูเนี่ยเรียงรายหลายขนาดนะแต่ละเข่งแต่ละเข่งเราก็รู้แล้ว
เข่งหนึ่งมีสองตัวนะฮะราคาเข่งละตั้งแต่ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
สามสิบ สามสิบห้า ไล่เลียงไปจนถึงเข่งละตัวใหญ่เนี่ยหกสิบห้า บาท
แต่แม่ค้าปลาทูเปิดเผยแบบนี้ครับ
บอกว่าราคาปลาทูไทยก่อนนะมีตั้งแต่ราคา ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาท
ส่วนราคาปลาทูอินเดียจะแพงขึ้นหน่อย สี่สิบถึงหกสิบห้า บาท เพราะมันตัวใหญ่กว่า
แม่ค้าสิริพรสีทองบอกแบบนี้ครับบอกว่าราคาปลาทูที่รับมานะ
อันนี้เอาราคาที่รับมานะขยับขึ้นกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
เพราะสาเหตุราคาน้ำมันแพงมากในช่วงนี้
เรือประมงเขาก็เดือดร้อนเพราะใช้น้ำมันในการออกทะเล
ส่งผลต่อค่าขนส่งผู้ขายส่งเนี่ยส่งปลาทูสดก็ขึ้นราคาฮะ แม่ค้าต้องแบกรับภาระต้นทุนตรงนี้ไว้โดยเคยรับปลาทูจากผู้ขายส่งมาเนี่ยคุณราคาเจ็ดร้อยบาทต่อลังลังหนึ่งเนี่ยมีสิบกิโลกรัมนะ อืม ค่ะ
ขยับขึ้นเป็น เก้าร้อย บาทต่อรัง ก็คือขยับขึ้นกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเลยฮะ
ส่วนราคาส่งปลาทูปลาทูอินเดียก็ขยับขึ้นเช่นเดียวกัน
ฟังเสียงแม่ค้าเขาโอดหน่อยฮะ

ปลาทูไทยนี่เมื่อก่อนเคยซื้อเจ็ดร้อยกว่าบาท ตอนนี้เป็นแปดร้อยถึงเก้าร้อยแล้วค่ะ

ปลาทูอินเดียก็กล่องหนึ่งเคยซื้อพันหนึ่งตอนนี้ก็เป็นประมาณพันสอง พันสองห้าสิบเนี้ยค่ะ

ถ้าคือคือต่อให้อะไรรถมันก็จะทรงอย่างนี้เลย

เพราะอะไรรู้ไหมคุณคือคุณผู้ชมส่งข้อความมา

เข่งละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทมีสี่ตัว
นี่ไงได้ฟังเสียงแม่ค้าแล้วจริงต้นทุนมันมามันขึ้น
ใช่ฮะ แต่แม่ค้าที่เขาขายน่ะเขาไม่ขึ้นราคา
แม่ค้าแบกรับไว้จนหลังจะหักแล้วฮะ

คือถ้าคุณไปที่แผงนะคุณเห็นราคาต่อเข่งเนี่ย

เพราะแม่ค้าคนนี้บอกว่าจำเป็นต้องขาย

แม้ว่าราคาส่งที่มาถึงมือแม่ค้าเนี่ยโอ้โห
แม่ค้าหลังหักหลังแอ่นแล้วแบกรับไว้ไม่ไหวจริง
แต่ไม่ขึ้นราคาหน้าแผงตรงตลาดนี้

ตอนนี้ขายได้วันละสามสิบกิโลกรัมเท่านั้นฮะ
ขณะที่ราคาส่งก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นในอนาคตนะ
ถ้าราคาส่งขึ้นไม่ไหวเขาก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน

ทุกวันเศรษฐกิจซบเซาตลาดเงียบเหงา

แม่ค้าแบกรับฮะปลาทูยังคงเดิมนะคุณ

แต่บางพื้นที่ไงแม่ค้าเขาก็ไม่ได้แบกรับให้ถูกไหมล่ะ
ผลมันก็เลยไปตกกับผู้บริโภคกับเรานี่แหละ

เข่งห้าสิบหกสิบแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ดูปลาทูแล้วไปดูผักชีกันไหม
ใช่ค่ะดีค่ะผักชีผักชีที่เราเอามาโรยหน้าเนี่ย
ขึ้นราคาแบบต่อเนื่องติดติดกันเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าผักชีคัดเนี่ยปรับขึ้นสิบบาทต่อโลนะคุณผู้ชม
แล้วก็ผักชีคละเนี่ยก็ปรับขึ้นเป็น สิบ บาทต่อโลเหมือนกันค่ะ
ดูราคากันหน่อยเขาบอกว่า สามสี่ วันปรับขึ้นต่อเนื่องเลยคุณ
ราคาผักชีสี่วันติดเนี่ยนะ
เราให้ดู ยี่สิบสาม มิถุนายนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และนี่ในตารางนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะ ปรับราคาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
มิถุนายนขยับอีกคุณปรับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
มิถุนายนปรับอีกเป็น๑๔๐๑๕๐บาทต่อกิโลกรั

เพราะว่าช่วงนี้มันมีพายุฝนสลับกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดด้วยนะคะ
ที่ที่เขาปลูกผักชีเนี่ยมันก็เลยจะส่งผลให้ผลผลิตที่มันออกมา
มันได้รับความเสียหายผลิตออกมาได้น้อย
ทีนี้คุณพอผลผลิตน้อยออกสู่ตลาด
ความต้องการของตลาดยังมีอย่างต่อเนื่องไง
แหมเราทำอะไรก็ต้องใส่ผักชีโรยหน้าถูกไหม
คุณก็เลยเป็นพาดหัวสามวันราคาผักชี
ปรับขึ้นต่อเนื่องทั้งสามวันเลยคุณน่าตกใจนะฮะ
อกจากนี้ยังมีผักขึ้นช่ายนะปรับขึ้นราคาด้วยนะฮะ
ก็ขึ้นช่ายคัดปรับขึ้น สิบ บาทเป็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนขึ้นช่ายคละปรับขึ้นอีก สิบ บาทเหมือนกันเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ทีมข่าวในนครสวรรค์ยังสำรวจตรวจสอบอยู่คุณ
ตอนนี้นะเห็นลูกค้าที่เดินไปเดินมาในตลาดนะคุณ
โอ้โหเอวคลอดเลยเพราะอะไรฮะรัดเข็มขัดแน่น
เอวกิวกันเลยค่ะ เอวกิวซื้อไม่ไหวฮะ
ต้นหอมจากเดิมกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ตอนนี้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

ผักชีอย่างที่บอกไป สี่สิบห้าสิบ บาทเป็นร้อยบาท
ผักกาดหอมนะกิโลกรัมละสามสิบเป็นห้าสิบบาท
พริกขี้หนูกิโลกรัมห้าสิบเป็น๑๕๐บาท
หล่ำจากราคา ยี่สิบ บาทกิโลกรัมหนึ่งนะฮะ
ขึ้นเป็นกิโลกรัมละสามสิบบาท
แม่ค้าบอกโอ๊ยผักทุกชนิดขึ้นสูงเหมือนกัน

ผู้ส่งก็บอกว่าราคาปรับขึ้นเพราะน้ำมันมันแพง
ส่วนนี่เจ้าของร้านอาหารที่มาจับจ่ายซื้อของนะ
พี่ผู้ชายเขาบอกว่าโอ้โหสถานการณ์ราคาผักแพง
สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งคนซื้อและคนขาย
ผมเองนะมาเลือกซื้อผักสดที่จำเป็นเท่านั้น
ขณะที่ร้านอาหารของผมนะแทบไม่มีลูกค้าเช่นกัน
คุณแล้วถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารเตรียมไว้เลยไงแก๊สหุงต้ม
ถังสิบห้าโลเดี๋ยววันศุกร์ที่หนึ่งนี้ค่ะ
กรกฎาจะปรับขึ้นอีกสิบห้าบาทนะคะต่อถัง
กลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
แล้วเดี๋ยวหนึ่งสิงหาปรับอีกสิบห้าบาทค่ะ

เพราะเขาเคยบอกมาแล้วว่าแก๊สจะปรับขึ้นสามละลอก
ใช่ค่ะ เนี่ยเห็นแล้วปาดเหงื่อ

ของทุกอย่างมันแพงแพงตั้งแต่พวกวัตถุดิบ

มันมาจากน้ำมันเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็มาถึงแก๊สอื่นมาขึ้นตาม
คุณผู้ชมเรื่องปากท้องเนี่ยข่าวเที่ยงเราให้ความสำคัญมาก